ฉันขอพูดถึงฮีโร่ลิบงหน่อยค่ะ

ทีมเก็บรังนกนางแอ่นนะคะที่มาจากเกาะลิบงจังหวัดตรัง
ตอนไปที่ถ้ำหลวงเนี่ยคนในพื้นที่ก็รวบรวมเงินให้

ไปด้วยจิตอาสาจริงไม่ได้หวังเงินตอบแทนอะไร

มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คิดว่าคงไม่ต้องทำอะไรแล้ว

ทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงได้เขาก็กลับบ้าน

ทางสายการบินเขาก็สนับสนุนนะคะ
แอร์เอเชียสนับสนุนค่าเดินทางทั้งหมด
กลับแล้วนะคะเขาไปลงที่สนามบินหัดใหญ่นะคะ
จังหวัดสงขลานั่งรถตู้ต่อไปจังหวัดตรัง
เขาก็รอต้อนรับกันแบบยิ่งใหญ่เป็นฮีโร่ลิบงนะคะ

ทีมเก็บรังนกนางแอ่นจากเกาะลิบงนะคะ
จังหวัดตรัง สิบแปด คนไปถึงสนามบินหาดใหญ่นะคะ
แอร์เอเชียเขาสนับสนุนให้ค่าเดินทางทั้งหมดนะคะ
พอไปถึงปุ๊บมีป้ายเลยฮีโร่ลิบง
อบเงินให้ด้วย ห้าพัน บาท
แล้วก็มีของที่ระลึกให้ทั้งสิบแปดคนด้วยนะคะ
กรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลามาร่วมต้อนรับด้วยค่ะ

คุณผู้ชมได้รับเสียงชื่นชมนะคะ
ทั้งจากเจ้าหน้าที่ประชาชนคนที่อยู่ที่สนามบิน

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะนายสิริพัฒน์พัฒกุล
พร้อมด้วยครอบครัวของทีมเก็บรังนก
ชาวจังหวัดตรังก็ยืนรอมอบดอกกุหลาบให้
นี่นะคะเขาก็ต้อนรับมีป้ายแบบไวนิวเขียนข้อความเลย
นี่ค่ะทุกคนก็กอดกันเพราะว่าครอบครัวเขาก็คิดถึง
ไปช่วยภารกิจนี้อยู่สองสัปดาห์เนี่ยนะคะ
นายมะแอนคงเหลาหนึ่งในทีมเก็บรังนกบอกว่าปลื้มใจมากค่ะ

ทุกทีมมีเครื่องมือครบครันทำงานด้วยเชือกเพียงเส้นเดียว
ที่เขาอาสาไปช่วยเขาบอกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน

โอ้โหปีนป่ายได้แบบคล่องมากนะคะ
ด้านนายอลิเฟนเทศนำบอกว่าทีมเนี่ยไปแบบไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลย
เห็นทุกคนติดตามข่าวแล้วก็ชื่นชมเขา

เขาบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยเป็นนักเก็บรังนก
มีความสามารถในการเข้าถ้ำในการเข้าถ้ำที่มืดมุดโพรงต่าง
เขามั่นใจว่าเขาช่วยได้ก็เลยขออาสาไป
ขอขอบคุณคนไทยที่ยกย่องให้พวกเขาเป็นฮีโร่ค่ะ ความรู้สึกตอนนี้นะครับผมดีใจนะครับ แทนนะครับผู้ปกครองนะครับในฐานะพ่อคนหนึ่งนะครับของลูกนะครับ และผมก็ภูมิใจนะครับที่ทุกคนนะครับ ออกมาอย่างปลอดภัยนะครับไม่มี
บาดเจ็บไม่มีอะไรที่ว่าทำให้น้องๆเขาเสียหายนะครับ ก็ดีใจนะครับที่เราทุกคนนะครับ คนไทยทั้งประเทศที่รอน้องๆอยู่รอลุ้นนะครับรอว่าวันไหนน้องจะออกมา
และวันนี้นะครับคนไทยบางประเทศนะครับก็ดีใจภูมิใจ

และก็ทุกคนก็มีส่วนร่วมภารกิจครั้งนี้
ถือว่าความสำเร็จของคนไทยทั้งประเทศครับผม
นี่ค่ะทีมนี้เข้าไปถึงตั้งแต่สามสิบมิถุนายน

ชุดที่สองตามไปอีกสิบคนรวมเป็นสิบแปดคน หน้าที่เขาหนักนะคะไปหาโพรงหาปล่องที่คาดว่าจะครับ
ลงไปแล้วก็ช่วยสิบสามชีวิตที่อยู่ที่เนินนมสาวได้เนี่ย ปีนหาลงปล่องไปโอ้โห ครับ
เนี่ยค่ะเขาก็ใช้ความเชี่ยวชาญความชำนาญ
ที่เขาหารังนกมาสามสิบกว่าปีเนี่ย
ก็ตั้งใจไปช่วยด้วยหัวใจนะคะ
ก็กลับมาก็เจอภรรยาป้อนข้าวให้
หอมก้งหอมแก้มกันก็หายเหนื่อยแล้ว